คุณผู้ชมคะยังตามความคืบหน้ากันต่อนะคะ
เหตุการณ์นี้ตอนนี้คนร้ายถูกออกหมายจับแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามวัวลานที่หัวหินประจวบคิริขันนะคะ
คือผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เข้าไปเดินอยู่ในสนาม
แล้วก็ถามหาคนชื่อปอทั่วสนามเลยนะคะ
สุดท้ายผู้ก่อเหตุมายืนอยู่ด้านหลังผู้ชายที่ชื่ออาม
แล้วก็ถามอามในลักษณะคล้ายกับการทวงเงิน
อันนี้คนที่อยู่ใกล้เขาบอก
แล้วคนก่อเหตุก็ยิงใส่อามเลยยิงใส่ทางด้านหลัง

อามเสียชีวิตแล้วคนก่อเหตุก็หนีไป

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็เลยงงค่ะ
ว่าทำไมอยู่ดีลูกเขามาโดนยิง
คนร้ายถามหาคนชื่อปอมายิงคนชื่ออามเฉยเลยเนี่ยนะคะ

ถูกยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็ที่หลังนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนดึก ยี่สิบแปด สิงหาคม
ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุค่ะ
นายนัทธวุฒิเพชรประดับหรือในปาน
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอกุยบุรีนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราก็ยังเกาะติดเรื่องนี้อยู่
ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสามกระทาย
ซึ่งก็คือบ้านของผู้ก่อเหตุเขาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็อยู่กับแม่กับน้องสาวกับยายแล้วก็พี่เขย
พ่อเสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อนหลังเกิดเรื่องไม่มีใครเจอเลยค่ะ
ที่ผ่านมาตัวนายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่ได้มีท่าทีโหดร้ายอะไรคุยกับเพื่อนบ้านก็ปกติ
ไม่ได้มีการไปข่มขู่ไปอะไรแต่ก็พอรู้ว่ามีคดีติดตัว
ส่วนข่าวที่ว่าเป็นคนสติไม่ดี จริงแล้วไม่ใช่
จริงแล้วเป็นลักษณะของการมีโรคซึมเศร้าอะค่ะ
ก็มีอาการเป็นโรคซึมเศร้าหลังจากที่พ่อเขาเสียชีวิต
แล้วก็ตอนนั้นเขาก็อยู่ในเรือนจำ ครับ ออกมาก็ยังต้องไปหาหมอกินยาต่อนี่คือนายณัฐวุฒิผู้ก่อเหตุที่ถูกออกหมายจับนะคะ
เขาจะวิ่ง เขาวิ่งเขาวิ่งวัวอยู่ วิ่งวัว ปกติรถเข้ารถออกตลอด เพราะเขาขายวัว วัวขายเข้าขาย
จับใหม่ใครเข้าจับใหม่อยู่เนี่ย แล้วแกแบบ แกแบบโหดโหดร้ายอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่เขาเป็นคนนิสัยดี

ก็บอกว่านายนัทธวุฒิพยายามจะไปทวงเงินห้าร้อยบาท
แต่ไม่มั่นใจว่ายิงผิดตัวหรือเปล่า

แล้วหลังเกิดเหตุก็ไม่เจอนายนัทธวุฒิเลย
ญาติญาติก็พยายามที่จะบอกผ่านสื่อนะคะว่า
อยากให้นายนัทธวุฒิมอบตัวเถอะ
ก็พยายามติดต่อนะญาติบอกพยายามติดต่อแต่ติดต่อไม่ได้
พฤติกรรมของนายนัทธวุฒิเนี่ยนะคะ
เมื่อหลายปีก่อนเคยก่อเหตุยิงคนในพื้นที่เสียชีวิต
มีศักดิ์เป็นหลานของผู้ใหญ่เขียดเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเขาทะเลาะกันในร้านอาหาร
หลังจากนั้นนายนัทธวุฒิติดคุกอยู่หลายปี
พ้นโทษออกมาได้สองปีนะคะก็มาก่อเหตุนี้
แต่จริงแล้วเนี่ยตัวผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่า
หลังจากออกมาจากคุกเนี่ยนะช่วงแรกแรกก็เหมือนกับว่ามีพฤติกรรมดีขึ้นนะ
ผู้จ้าปกติคุยรู้เรื่องไม่มีพฤติกรรมไปขู่ใคร
แต่สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาก่อเหตุนี้
ส่วนเรื่องที่ว่าป่วยสติไม่ดีจริงหรือเปล่า
ผู้ใหญ่บ้านบอกไม่รู้ค่ะ
มีอาชีพซื้องัว ซื้อหมาค่ายไปซื้อหมาค่ายไปเนี่ย ก็ยังว่าก็ชมกันแล้วว่าดีแต่ว่าไม่รู้ว่า มาเกิดเหตุแบบนี้ตอนนั้นที่เห็นว่ามันไปมีเรื่องกันอยู่ก็ที่ร้านอาหารทั้งลง
แล้วอยู่อยู่มันก็ หญิงกันเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไง อืม
ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ ก็ยังมีอาชีพขับรถขับลาอะไรอย่างนี้
ทีนี้ก็เกิดเหตุ ก็ ติดคุกไปอะไรเพราะอยู่มา ออกจากคุก
ผมก็มองว่ามันดีนะ พูดคุยอะไรเนี่ยไปงานไปเงินเนี่ย
แต่ว่าไม่รู้ว่าสาเหตุที่ไปยิงนี่ยังไงไม่รู้
บรรยากาศงานศพของอามเนี่ยนะคะก็วันนี้มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สาม
ญาติและเพื่อนก็มาร่วมงานนะคะเพื่อไว้อาลัย
งานศพของอาร์มจัดขึ้นหกคืนชาปนกิจสามกันยายน
เพื่อนรุ่นน้องของอามก็คุยกับทีมข่าวของเราบอกว่าก็เหมือนกับมีลางบอกเหตุ
ก่อนเกิดเรื่องคือคืนนั้นเนี่ยกำลังนั่งกินข้าว
ก่อนจะไปดูวัวลานด้วยกันจู่อาร์มบอกว่าถ่ายรูปให้หน่อย
รุ่นน้องในกลุ่มก็ทักว่าพี่อย่าถ่ายเลยหน้าพี่มันหมองนะ
นี่ค่ะสุดท้ายอาร์มเขาก็ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เป็นโพสต์สุดท้ายก่อนเสียชีวิตเนี่ยค่ะครับทีนี้ค่ะหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตัวเพื่อนรุ่นน้องก็บอกว่าเหมือนกับอามเนี่ยตามมาเขาสัมผัสได้แบบนั้น
เพราะตอนที่เขากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน สุนัขเนี่ยส่งเสียงเห่าหอนไล่หลังมาตลอดทางจนถึงบ้านนะคะ
จนชาวบ้านทักว่าไปทำอะไรมา ทำไมหมาหอนตามหลังมาแบบนี้
ใครตามมาหรือเปล่าซึ่งคนที่ทักเขาก็ไม่รู้นะ
ว่าอามเสียชีวิตนะคะ
ผมขี่รถกลับบ้านแล้วก็แยกครับคนที่ไปด้วยกันครับแยกกัน
แล้วทีนี้ผมก็ขี่รถกลับบ้านคนที่บ้านของผมเขาทัก
เขาว่าหนูทำไมมามาหอนแบบนั้นมีใครตามมาหรือเปล่า
ทั้งที่เขายังไม่รู้ว่าพี่อาร์มได้เสียชีวิตลง อ่า อืม
ผมก็เลยแบบพูดออกไปว่าพี่อาร์มไปกลับไปอยู่วัดกลับไปอยู่ร่างของพี่เถอะ
แล้วหมามันก็เงียบไปเลยครับน่าจะเป็นผิดตัวครับ
พ่อพี่อาร์มเป็นคนดีมากครับ ไปไหนมีแต่คนรักไม่เคย
ไม่เคยคิดว่าเขาต้องมาตายแบบเนี้ย อืมไม่เคยมีเรื่องของการยืมเงินอะไรกันเกิดขึ้น
ครับไม่เคยครับเพราะว่าพ่อคืนนั้นเขาก็อยู่กับผมตลอดเลยอืม
น่าจะเป็นการยิงผิดตัว ครับน่าจะยิงผิดตัวครับ
เพื่อนรุ่นน้องของอาร์มก็บอกว่ากลุ่มเพื่อนด้วยกันหรือว่าคนที่ เล่นกีฬาโวลานด้วยกันเนี่ย
ไม่มีใครชื่อปอเลยนะคะแล้วทีมข่าวก็พยายามถามว่าเอ๊ะแล้วมีใครชื่อปอหรือเปล่า
เหมือนที่ผู้ก่อเหตุไปเดินตามหาคนชื่อปอทั่วสนามเนี่ยอืม
เขาบอกไม่มีนะคะ ส่วนภาพนี้คือภาพสุดท้ายที่ผู้เสียชีวิตถ่ายเซลฟี่ตัวเองแล้วก็โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ที่จะให้รุ่นน้องถ่ายแล้วรุ่นน้องบอกพี่หน้ามองพี่อย่าถ่าย
เขาก็เลยถ่ายตัวเองเซลฟี่แบบนี้แล้วโพสต์เอาไว้ครับ
สุดท้ายก็เลยเพื่อนๆยังงงญาติญาติก็งงไม่มีใครรู้ว่าผู้ก่อเหตุมายิงอามทำไม ทั้ง อื้อฮือ
ที่ตามหาคนชื่อปอแล้วก็ก่อนยิงอามเหมือนกับทวงเงินด้วยนะคะครับ